เหมือนกับข่าวนี้เลยยังไม่รู้ค่ะว่ากระสุนปริศนาเนี่ยมันมาจากไหน
พ่อค้าขายแตงโมเขายืนอยู่ตรงร้านข้างถนนเนี่ย
แล้วปรากฏว่ามีเสียงปั้งดังขึ้นมาพ่อค้ารู้สึกเจ็บหน้าอก
ปรากฏคุณผู้ชมกระสุนนั้นน่ะมันมาถูกพ่อค้า
ถามว่าเล่าข่าวแบบนี้มามีใครตายไหมไม่มีค่ะ
แต่นี่ให้ดูใต้ราวนมขวาเห็นรอยจ้ำแดงนี่ไหมคะ

นี่เดี๋ยวคนก็ถามว่าพ่อค้าหนังเหนียวแบบนี้
ยิงแทงไม่เข้าแบบนี้มีของดีอะไรหรือเปล่า
มีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเอาให้ดู
ต้องบอกก่อนพ่อค้าคนนี้คือคุณสมศักดิ์สังฮีรันอายุห้าสิบเจ็ดปี
แกก็ยืนขายตังโมอยู่หน้าสาราประชาคมหนองคล้าใหม่

คุณพี่สมศักดิ์เนี่ยเขาเปิดเสื้อให้ตำรวจดูเปิดให้นักข่าวดู
แล้วก็โชว์หัวกระสุนปริศนาให้ด้วยนะ
เป็นหัวกระสุนขนาดจุดสองสองเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วเนี่ย
มันเป็นรอยจ้ำแดงแดงไม่ได้อันนี้ส่วนอันนี้คือหัวกระสุน
พี่สมศักดิ์บอกแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากระสุนปริศนาเนี่ย
มันมาจากที่ไหนมันมาโดนใต้ราวนมอย่างที่ผมเห็นนั่นแหละ
แล้วสิ่งที่คุณสืบสกุลถามว่าทำไมคุณพี่หนังเหนียวจัง
คุณพี่แคล้วคลาดจังห้อยพระอะไร
ก็พี่สมศักดิ์เขาบอกว่าผมเชื่อนะเพราะว่าผมเนี่ย
ได้บารมีเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นขวัญถุงวัดบางคลานที่พิจิตร
ปกปักรักษาคุ้มครองนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
พ่อเงินเกจิอาจารย์นะ ใช่ ทีนี้ก็ถามต่อแล้วว่า
แล้วเรื่องของกระสุนปริศนาเอามันมาได้ยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือพี่สมศักดิ์เขาก็เล่าบอกว่าตอนนั้นฝนมันตกอยู่
แล้วพี่สมศักดิ์ก็เอาผ้าใบมาคลุมแตงโมบริเวณท้ายรถ
ก็ช่วยกันสองผัวเมียเนี่ยนะคะจังหวะนั้นเนี่ยได้ยินเสียงปั้ง
ดังขึ้นมาแล้วพี่สมศักดิ์เนี่ยเจ็บที่หน้าอกตอนแรกยังไม่คิดอะไร
แต่พอมาเปิดเสื้อดูอ้าวไอ้รอยจ้ำแดงนี้
มันต้องเป็นกระสุนแน่แน่เลย แล้วก็ไปพบหัวกระสุนอีก
เดินหาอย่าเลยจนเจอค่ะแล้วพี่สมศักดิ์เขาบอกว่า
พี่เนี่ยขายของตรงนี้มาสี่ปีกว่าแล้วนะพี่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เพราะว่าตอนแรกนักข่าวเราถามไงพี่ไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า
เขาไม่พอใจพี่แล้วเขาก็มีการยิงมาแล้วมันมาโดนพี่หรือเปล่า
บอกไม่ไม่มีน่าจะเป็นคนที่มายิงนกแถวนี้
แล้วหัวกระสุนอาจจะปลิวมาตกใส่ละมั้งพี่สมศักดิ์เขาคิดว่านะ
ซึ่งตำรวจก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำคุณพี่สมศักดิ์
แล้วก็ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพนขาม
เดี๋ยวต้องตามตัวเจ้าของกระสุนปืนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ